คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้เรื่องที่กลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะฮะ
ว่าทางโรงเรียนต่างทางบางโรงเรียน
อาจจะมีการกำหนดสีของหน้ากากอนามัยของนักเรียน

คือถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเปิดหนึ่งกรกฎา

เมื่อวานเรายังคุยกันอยู่เลยนะคุณสืบสกุลว่า
มันจะเหมือนเรื่องโบผูกผมนักเรียนหญิงหรือเปล่า
ที่เขากำหนดให้เป็นสีพวกดำน้ำตาลขาวเทาสีสุภาพ
หรือกระโปรงสีอะไรโบสีนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เรื่องนี้นะฮะก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เรามาดูการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันก่อนนะฮะ
เพราะว่ามีคนเขาเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
บอกว่ามีประกาศของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ระบุข้อกำหนดเรื่องหน้ากากอนามัย
แล้วก็มีภาพของหน้ากากอนามัยที่เป็นสีสุภาพแบบนี้เลยนะฮะ
สีขาวสีอ่อนสีเทาสีดำอะไรแบบนี้นะครับ
ติดตัวอย่างหน้ากากชนิดต่างเอาไว้พร้อม
ระบุว่าหน้ากากอนามัยแล้วก็เฟสชิลที่เหมาะสมกับเครื่องแบบนักเรียน
ควรเป็นสีพื้นไม่มีลวดลายนะครับ

ทำไมจะต้องมากำหนดว่าไม่มีลวดลาย
หน้ากากลายอะไรมันก็ใช้ป้องกันได้เหมือนกัน

ที่ไม่มีลายนะมันกลับแพงกว่าที่มีลายซะอีก
ถ้าจะมีการกำหนดกะเกณฑ์สีกันขนาดนี้
โรงเรียนควรทำแจกไปเลยดีไหมไม่ใช่ผลักภาระไปให้ผู้ปกครองค่ะ
ให้ต้องหาซื้อสีนั้นสีนี้ตามที่โรงเรียนกำหนด
ปวดหัว เขาโพสต์ไว้แบบนี้
โรงเรียนควรเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องวิชาการของนักเรียน
มากกว่าการมากำหนดเรื่องของสีของหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไลน์ว่ามันผิดระเบียบหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็สิทธิ์เก่าของโรงเรียนเนี่ย
เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะ
บอกจริงแล้วผู้ปกครองและสิทธิ์เก่า
หรือว่าลูกหลานที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้

ก็สามารถที่จะจัดหน้ากากอนามัยแบบสีที่โรงเรียนกำหนดได้
แต่คนที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นคนนอก
เขาก็ยืนยันว่านักเรียนยินดีปฏิบัตินะครับ
แล้วก็มีการแสดงความคิดความเห็นอื่นมาเหมือนกันนะฮะ
บอกว่างงใจคิดได้ยังไงใช้สมองอะไรคิด
มันก็สิ้นเปลืองจริงมันเป็นภาระแก่ผู้ปกครองจริง

เรื่องนี้ถูกเอาไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ

ก็เปิดเผยบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการเอง
ไม่มีนโยบายบังคับว่าเด็กจะต้องใส่หน้ากากอนามัยสีอะไร

ที่ทำให้นักเรียนมีความปลอดภัยจากเชื้อโรคเท่านั้น
เพราะการที่โรงเรียนกำหนดข้อบังคับต่าง
จะเป็นการสร้างภาระให้กับผู้ปกครองนะครับ

สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ทางด้านของเลขาธิการ
กพทนายอำนาจวิทยานุวัฒน์บอกว่า
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ว่าเด็กจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าสีอะไร

เพื่อความมีระเบียบวินัยความเรียบร้อย
ก็คงเป็นเจตนาที่ดีในการดูแล

เขาก็กำหนดนะว่าห้ามมีลวดลาย

ดำน้ำเงินกรมขาวน้ำตาลแบบนี้ นะครับ

ดิฉันอยู่โรงเรียนรัฐบาลเนี่ย

เป็นสีที่แบบว่าดูเรียบร้อยดี

ก็ทางเลขาธิการของกพฐเขาก็บอกว่า
แต่ตอนนี้คือหน้ากากอนามัยหลากหลายรูปแบบมันถูกขายอยู่รวมถึงหน้ากากผ้าด้วย
ถ้าผู้ปกครองซื้อหน้ากากผ้าแบบไหนให้เด็กได้ใส่แล้ว
ก็ถ้าไม่เป็นภาระก็ให้เด็กใส่ไปเถอะ
ใช่คือมันก็มีเสียงสะท้อนสองแบบนะคุณผู้ชม
เพราะว่าจากผู้ปกครองเองก็อาจจะบอกว่ามันมีอยู่แล้ว
มันเป็นลวดลายเอามาใช้ไหมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อเพิ่ม
เหมือนกับในโพสต์ที่มีการโพสต์แต่บางคนเขาก็มองว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ได้กำหนดตรงนี้เด็กก็จะกลายเป็นโฟกัสอยู่กับหน้ากากอนามัย
วันนี้วันจันทร์สีเหลืองฉันจะใส่ลวดลายอะไรดี
หรือจะกลายเป็นแฟชั่นที่เอามาอวดมาคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ของฉันมีลายการ์ตูนน่ารักกว่าของเธออะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องเป็นความคิดความเห็นของทางผู้ปกครองและเด็กนักเรียน
ที่จะเสนอความคิดนี้ต่อทางโรงเรียนอีกทีนะ
แต่ว่าตอนนี้ก่อนเสนอทางโรงเรียนเสนอผ่านหน้าจอก่อนดีไหมคะ เออดีฮะ
ฟังเหมือนกันอยากรู้ว่าคุณผู้ชมโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง
รวมถึงตัวน้องเองดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ส่งมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ
ลำบากมากหรือเปล่าในการที่ต้องซื้อหน้ากากสีที่โรงเรียนกำหนดอะไรนั้น